จน์อานนท์เลยพจน์อานนท์ก็นั่งอยู่ในรถนี่แหละนะแต่มีรถอ่า
คันข้างหน้าเนี่ยเขาโดนบีบแตรจากคันหลังมาแล้วเขาไม่พอใจมาหาเรื่องกับคุณพจน์อานนท์ฮะ เอ้า เอ้า อะไรไอ้น้ำไปไปบีบ ทำไม ปล่อยมันไปบอกเราไม่ได้ บีบก็จบ เห็นไหมกูบอกแล้ว ไม่ มันเมื่อกี้มันแทรกเรา บอกไม่ได้บีบไอ้น้ำบอกไม่ได้บีบ เมื่อกี้ซ้าย
ผ่านตลอดนะพี่ ไม่ต้องไอ้น้ำไปเลย บอกว่าไม่เกี่ยวกับเราเรามีอะไร
เออพอดีมีคนมีรถเบนซ์มาตัดหน้าฮะ

ฮะลงมาลงมาฮะ ตอนนี้ ถ่ายวิดีโอแล้ว ไอ้น้ำไปเลยไปเลย

คุณพศก็บอกเลยไปเลยไปเลย

เกิดอะไรขึ้น อะอ๋อ แล้วลงมา ทุบกระจกรถด้วยนะพี่ปุ้ย
เหตุการณ์มันเกิดเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆเองคุณผู้ชมฮะ

มีรถประมาณสี่คันเนี่ยนะจอดติดไฟแดง

ไอ้เบนซ์สีเทาคันที่มาจอดขวางรถคุณพจน์เนี่ยคือ

แต่เบ้นคู่กรณีเห็นว่าอ้าวเป็นไฟแดงก็เลยจอด
ก็แล้วกันยังไม่ได้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดมันทำให้

รถคันข้างหลังเนี่ยบีบแตรอยู่หลายรอบจริงนะ
จนทำให้คนขับเบ้นสีเทาเนี่ยไม่พอใจครับ
พอขับพ้นไฟแดงไปรถเบ้นจอดเลย
เปิดกระจกต่อว่าคันที่ขับตามตามหลังกันมา
ลามมาถึงคันของคุณพจน์อานนท์ด้วย

เพราะว่าเบนท์เนี่ยตามหลังมาแล้วปาดหน้ากระทันหัน

นี่พอปาดปุ๊บจอดกึ๊กเลยนะ
จอดกึ๊กแล้วก็ลงมาจากรถท้าทายเลย
บอกให้คันของคุณพศเนี่ยลงมาลงมาเคลียร์กัน

คุณพศสั่งคนขับบอกไปเลยไปเลยอย่าไปมีเรื่องไม่เอาไม่ปะทะ

จากนั้นคู่กรณีก็ลงจากรถปรีเข้ามา
แล้วก็ดังภาพเมื่อสักครู่เลยก็ คือ ทุบไป เลย

อย่างแรงเลยนะฝั่งที่คุณพจน์นั่งอยู่บอกให้ลงมาครับ
คุณพจน์ก็ไม่เอาด้วยละสั่งลูกน้องไปดีกว่า
ไปฟังคุณพศหน่อย คือคือตรงนั้นมันมีป้าย
ตลอดอยู่แล้วแล้วเสร็จแล้วเขาก็มีปัญหากันเราก็ไม่ได้ลงไปดูแต่ใจจริงก็อยากลงไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็ขับรถไปเรื่อยๆ
สุดท้ายรถเบนท์อะไอ้รถคันสีดำสุดท้ายรถคันสีดำอะ
ก็มา มาปาดหน้ารถพี่
พี่ก็ไม่จอดพี่ก็บอกขับไปเลยไม่ต้องไปสนใจ
เพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องจอดเสร็จมันก็ปะ

นี่คุณพศก็บอกนะครับว่าตกใจเหมือนกันที่
คันเบ้นคันนั้นมาหาเรื่องไม่เลิกเลยนะ

ที่สอนอสุทธิสารนะครับ

ใช้รถใช้ถนนนะครับใจเขาใจ เรานะครับ ค่ะ อ่า